สำหรับกรณีที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านมาลินสกายที่จังหวัดเชียงใหม่
ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยคุณบอลกฤษณะเข้ามอบตัวแล้วนะ
ไปหาตำรวจไปพร้อมกับทนายความไปตอนประมาณสักบ่ายโมงเสร็จ
สอบปากคำกันนานกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมง ถึงเที่ยงคืนกว่าเลย

เพราะว่าถึงแม้ว่าตำรวจจะไปขอสารอนุมัติหมายจับ

สำหรับการสอบปากคำนายกฤษณะอมิตศูนย์
หรือว่าคุณบอลแฟนนุ่มของคุณอุ้มลักษณะ
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ในคืนที่ผ่านมานะคะ
อย่างที่บอกว่าเริ่มสอบปากคำเนี่ย
ประมาณบ่ายโมงกว่าจนถึงเที่ยงคืนกว่าค่ะ
ซึ่งระหว่างที่รอผลการสอบสวน
พันธุ์ตำรวจเอกสรายุทธ์สงวนโพไค
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ก็ทยอยปล่อยตัวพยานที่นำมาสอบสวนค่ะ
อย่างพนักงานดูแลเครื่องเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด
ดีเจหญิง แล้วก็นายธนินเลิศอำรุงกุล
ที่เคยออกมาแถลงข่าวพร้อมชูกระดาษนะคะ
แสดงตัวตนว่าเป็นเจ้าของร้านมาลินสกายที่เกิดเหตุ

หลังจากถูกเรียกมาสอบสวนปากคำในฐานะพยานแล้ว
ก็ทยอยปล่อยตัวกลับกันทีละคนสองคนค่ะ
คือพอรู้ว่าคุณบอลเข้ามอบตัวเนี่ย

หลายคนก็ยังมีความหวังนะคะว่าเที่ยงคืนกว่า
แล้วก็ตามคิดว่าคุณบอลน่าจะยังถูกควบคุมตัว
อยู่ที่ห้องทำงานผู้บังคับการตำรวจภูทรเชียงใหม่แหละ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีพนักงานสอบสวนสถานี
ตำรวจภูทรช้างเผือกเมืองเชียงใหม่
เจ้าของพื้นที่สองนายค่ะ
เดินทางไปที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อยื่นคำร้องขออนุมัติศาลจังหวัดเชียงใหม่
ออกหมายจับคุณบอลกฤษณะ

นักข่าวก็เหลือไปเห็นไฟรถ
วิ่งมาจอดด้านหลังแฟลต์อาคารที่พักของตำรวจ
ซึ่งก็เป็นตึกเดียวกันกับห้องทำงานพบกเชียงใหม่เนี่ยนะคะ

เดินผ่านแสงไฟไปขึ้นรถขับออกไปอย่างรวดเร็ว
ก็เลยรอสอบถามพันธ์ตำรวจเอกสรายุทธ์

และคนขับรถเป็นชุดสุดท้าย
นักข่าวรอสัมภาษณ์แต่ว่าพันตำรวจเอกสรายุทธ

แล้วก็ยอมรับค่ะว่าตำรวจเนี่ย
ไม่มีอำนาจในการคุมตัวคุณบอลไว้

ท้าด้วยนะคะท้าผู้สื่อข่าวบอกว่าถ้าไม่เชื่อไปดูห้องทำงานเลยก็ได้ นักข่าวเขาก็ งงกันนะนะเขาก็ข้องใจกันว่าเอ๊ะ ที่นั่ง
นอนเฝ้าหน้าห้องสอบสวนมากกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมงนี่สรุปแล้วกลับไปแล้วเหรอ ไม่ได้อะไรเหรอสำหรับตัวนักข่าวนะคะ ซึ่งพันตำรวจเอกสรายุทธบอกว่า
ไม่ได้รับมอบตัวนะแต่ขอให้นักข่าวใจเย็นอีกหน่อย

ก่อนที่ทางด้านของพันธบรวจเอกสรายุทธ์
จะเดินเลี่ยงนักข่าวไปขึ้นรถกลับค่ะ
นักข่าวบางคนยังตามไปถามนะบอกว่า
แล้วคุณบอลออกมาจากห้องทำงานท่านได้ยังไง

แล้วเขาออกไปทางไหนมีประตูลับเหรอ

ต่อมากลุ่มนักข่าวไปสำรวจคือข้องใจมาก
ออกมาหลบนักข่าวไปทางประตูหลังค่ะ
เพราะว่านักข่าวเจอรอยเท้าใหม่เหยียบโครนอย่างชัดเจน
และเส้นทางหลังแฟลตก็ทะลุออกไปที่ร้านอาหารได้
สืบกันขนาดนี้เลยนะ นักข่าวตามไปดูถึงรอยเท้า
รอยเท้าเหยียบโครนใหม่ใช้คำนี้เลย
ต้องบอกว่าสัญชาติยานความเป็นนักข่าว

โทรไปด้วยโทรไปสอบถามพนักงานสอบสวนนายหนึ่ง
ก็รู้ว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
ยื่นคำร้องขออนุมัติหมายจับคุณบอลกฤษณะกับพวกสี่คนจริง
แต่น้ำหนักของพยานหลักฐานตำรวจยังไม่น่าเชื่อถือพอ

เป็นสาเหตุที่มาที่ต้องปล่อยตัวคุณบอลกลับบ้านไปค่ะ
หลังจากที่ยื้อสอบปากคำกันนานถึงกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมง
ซึ่งก็อย่างที่นักข่าวไปตรวจสอบนั่นแหละค่ะ
ตำรวจเขาพาหลบออกทางประตูหลัง
ซึ่งก็อย่างที่บอกทางเป็นโครนแล้วก็ค่อนข้างมืด

ทางข้างทางด้านหลังที่สอนอนะคะ
ไปกันขนาดนี้เลย เดินได้อะ
เนี่ยรอยท้องรอยเท้านักข่าวก็ไปถ่ายเอาไว้หมด

คืออยากอยากฟังเสียง คุณบ่ อลกฤษณะไงว่า ใช

อยากฟังคำชี้แจงจากคุณ นะคะ ถูก